กลับมาในช่วงนี้ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญให้กับนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัศน์นะคะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ท่ามกลางครอบครัวเพื่อนพ้องพี่น้อง
ในวงการบันเทิงที่ไปร่วมงานกันอย่างคับข้างค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบ นาฬิกานะคะที่วัดอินทรารามอำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นักแสดงหนุ่มแกงส้มธนทัศน์ก็ได้เลิกปลงผมนะคะ
โดยมีพระครูวิบูลอาจารย์พิพัฒน์เป็นพระอุปชา
อาทิบอยทะกลเกียรติโตโนภาคินเพลงชนธิดาไฟล์นัทพัฒน์
ซีดีกันทีโดมจารุวัฒน์และฮั่นอิสริยะ
โดยระหว่างที่ปลงผมนาคหนุ่มแกงส้มก็ถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความปลื้มปิตินะคะ
และในช่วงแห่หน้าค่ะก็มีเหล่าคนในวงการบันเทิงที่อยากจะเป็นนางฟ้าบ้างล่ะเทวดาบ้างล่ะ
ออกมาโชว์ลีราร่ายรำสร้างสีสันให้กับบรรยากาศได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ

เขาขึ้นชื่อเรื่องลำหน้านาคเนี่ยโอ้ยมีความสนุกสนานกันสุดฤทธิ์

ผู้มีกิติมศักดิ์ชื่อเสียง หน้าแกงส้มตั้งใจจะศึกษาทางธรรมเป็นเวลา สิบ วัน
โดยจะไปจำวัดที่สถานปฏิบัติธรรมจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ขออภัยนะคะพระหน้าแกงส้มเนี่ย
ได้รับฉายาทางธรรมว่ากิติสันโท
ซึ่งมีความหมายว่าผู้มีกิติศักดิ์ชื่อเสียงนั่นเองนะคะ

จริงแล้วตั้งใจอยากจะบวชมาหลายครั้งแล้ว

ตอนแรกก็กลัวว่าจะเลยไปเป็นยี่สิบหกซะก่อน
แต่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นโชคดีครับที่ยังได้อยู่ในอายุยี่สิบห้าอยู่
เพราะว่าถ้าเลยไปมีนาแล้วก็อาจจะเป็นยี่สิบหกแล้ว
เดี๋ยวจะเดินทางไปจำวัดที่ภูเก็ตครับ
ผมเคยมีโอกาสได้ไปเป็นเด็กวัดนะครับ

เรารู้สึกว่าเราสงบดีสงบมาก
แล้วก็เหมือนเราแทบจะแบบมันรู้สึกสบายใจไปหมดเลย
ผมตั้งใจทำตามทุกอย่างตามที่พระอาจารย์ท่านบอกให้ทำทุกอย่างเลย
แม่ก็ดีใจมากที่ลูกที่ลูกมาบอกว่าลูกจะบวช

คอยวันนี้มาสองปี
ปลื้มใจอย่างบอกไม่ถูกเลยฮะ
ถือว่าเป็นการบวชทดแทนคุณบิดามารดานะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับหน้าแกงส้มด้วยค่ะ